นี้เดือดร้อนกันทุกคนจริงนะคะคือต้องใช้ชีวิตกันต่อด้วยความสุจริต
แล้วก็จะต้องสู้โควิดสิบเก้าไปด้วยกัน
ทีมข่าวของเราก็พยายามไปคุยกับหลากหลายอาชีพนะคะ

ทีมข่าวได้ไปเจอผู้ชายคนนึงเขาเป็นช่างตัดผม
ตัดผมปิดแต่เขาก็ยังสู้ชีวิตภรรยาเนี่ยไปช่วยงานวัดอืม
เพื่อแลกข้าวมากินส่วนตัวเขาเองก็ไปนั่งตกปลาคือ
พยายามที่จะหาสิ่งที่จะพอประทังชีวิตไปได้เป็นวัน
นะคะในออสอายุหกสิบสองปีนะคะเป็นชาวบ้านหมู่๗
อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำก่อนหน้านี้มีอาชีพเป็นช่างตัดผม
แต่ตอนนี้ไปนั่งตกปลาแบบนี้ค่ะ ริมแม่น้ำมูล
แล้วคนในพื้นที่บอกว่าปกตินะคนไม่ได้ไปตกปลาเยอะแบบนี้หรอก
ครับ ยุควิกฤตโควิดสิบเก้าคนไปตกปลาเยอะมาก
มาเต็มเลยใช่ไหม ถูกต้องเยอะเลยนะคะ
คือเป็นช่างตัดผมมายี่สิบปีในออสบอกไม่มีรายได้ทางอื่น
ก็เป็นช่างตัดผมมาทั้งชีวิตอะพอร้านปิดตั้งแต่ยี่สิบสองมีนาคม
รายได้เป็นศูนย์ค่ะต้องมานั่งตกปลาแบบนี้
ส่วนภรรยาก็ต้องไปช่วยงานวัดไปขอข้าววัดมากินนะคะ
ได้กินไปวันแฟนผมเป็น ไปวัด

ไปพูดง่ายว่าไปจัดอาหารให้พระแล้วต้องไปล้างถ้วยล้างจานอะไรอย่างนี้
มันดีตรงที่ว่าไปวัดปั๊บ
เราก็ได้ข้าวมากินด้วยได้กับข้าวได้อะไรมากิน
ก็ทุ่นอยู่ตรงนี้ถึง ได้ข้าววัดมา
ครับกินข้าววัดไม่ได้กินกินทุกวันเลย
เขามากิน ครับ อาศัยวัด
ออสคนนี้ก็บอกว่าความหวังของเขาคือ

เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันของกระทรวงการคลัง
ลงทะเบียนไปแล้วคำตอบที่ได้รับคือ
หมายเลขบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง
อ๋อหมายเลขบัตรไม่ถูกต้องเหรอ ใช่ค่ะอาจจะต้องลองอุทธรณ์ดูนะคะ เริ่มวันนี้ยี่สิบเมษายนเนี่ยลอง ลงทะเบียนดูนะคะก็เนี่ย ทุกทุกคนทุกอาชีพคือตอนนี้ได้รับผลกระทบกันหมดจริงๆก็ต้องเป็นกำลังใจให้กัน อืม ครับ